สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่ โอ้ใหม่ทันด้วยให้เยอะครับผม
เข้าไม่บอกกันเลยกำลังนั่งคุยอยู่ข้างนอก นะฮะ
สคริปต์หนูเพิ่งส่งเหรอลูก นี่ครับผมสดๆร้อนๆเลยครับคุณแม่ครับ
สคริปต์มาแล้วฮะรายการเราสด มาวันหนึ่งก็วุ่นวายเหมือนกันเนาะ
ครับผมความจริงค่ะเป็นความเรียว น้องจ๋าวันนี้ในฐานะที่น้องอ่านข่าว
เขาเอาประกาศแล้วว่าโควิดเราอยู่ในระดับสี่ค่ะคำว่าระดับสี่นี่คือยังไงก่อน
คือเหมือนยกระดับการควบคุมขึ้นนะคะคือก่อนหน้านี้เรายังเขายังที่เขาบอกเขาขอดูระยะเวลาอีกสักพักหนึ่งก่อนใช่ไหมคะ
ช่วงตั้งแต่ปีใหม่คริสต์มาสปีใหม่หยุดยาวเขาบอกว่าขอดูอีกสักระยะหนึ่งว่าตอนนี้มันจะเป็นแบบไหน
ซึ่งตอนนี้ก็คือเหมือนว่ามันเริ่มด้วยยอดผู้ป่วยที่เราจะเห็นอยู่ทุกวันนะคะ เยอะมาก
ลุหมื่นหมื่นหมื่นหมื่นแล้วมันก็เริ่มไปหมื่นปลายจะแตะสองหมื่นอยู่แล้วเขาก็เลยต้องเหมือนกับว่าขอยกระดับเพิ่มขึ้นหน่อย
คือเขาบอกไม่อยากจะเห็นเป็นหลักแสนแต่เอาจริงคือตอนนี้โควิดเป็นเนี่ย
มันไม่เกี่ยวกับไทม์ไลน์แล้ว คือทุกคนสามารถติดได้หมดเลยแต่คำถามคือที่เรากลัวที่สุด ไม่เกี่ยวแล้ว ค่ะ
ดาวน์เนี่ยมันเป็นผลเสียมากกว่าผลดีทั้งทั้งของของประชาชนด้วยแล้วก็เศรษฐกิจด้วย
อันนี้คือเนี่ยทำตามเพจกราฟิกเลยย้อนไปนิดนึงได้ไหมคะ
นะฮะก็คือเอาง่าย
อันนี้คือขออันนี้คือขอความร่วมมือถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะอันนี้โอเคแหละนะคะอันนี้คือการขอความร่วมมือ
ว่าโอเคละปิดสถานที่เสี่ยงทำงานจากที่บ้านเนี่ย
ตอนแรกโอ้พี่ดีใจมากนึกว่าออฟฟิศจะเริ่มเปิดกันแล้วล่ะ
เดือนกุมภาพันธ์มีนาคมหนึ่งมีนาคม
เราจะเริ่มกลับมาทำงานออฟฟิศกันแล้ว กลายเป็นว่า
แต่วันนี้เขาบอกหนึ่งขอปิดสถานที่เสี่ยงก่อน ใช่ค่ะ
สถานที่เสี่ยงก็มิ้นคิดว่า ก็จะไม่พ้นตรงนั้น คาราโอเกะ อีกแล้วเหรอ
ถูกต้อง นะ ทำงานจากบ้าน ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
เพราะว่าตอนแรกหนึ่งมีนาคมจะเป็นวันที่เราจะกลับมาทำงานออฟฟิศกัน

ณวันนี้เมื่อมีการยกระดับสี่ปุ๊บเนี่ยนะฮะทำงานจากบ้านเนี่ย ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ต้องกลับมาทบทวนกันใหม่แล้ว อืม ฮะ
งดไปรับประทานอาหารร่วมกัน
ก็คือคิดว่าน่าจะอยู่ในกลุ่มของการงดรวมตัวกันด้วย
คือมินคิดว่าร้านอาหารเนี่ยยังเปิดได้เหมือนเดิมเพราะว่าทุกวันนี้แม้กระทั่งทุกวันนี้เขาก็ยังมีการกั้นกั้นฉากแบบนี้ใช่ไหมคะ
แล้วก็เว้นระยะที่นั่งอยู่แล้ว ไม่ควรปิดแล้วน้อง
ใช่แต่ว่าก็คือเหมือนแบบคงไม่ให้ไม่ให้แบบรวมกลุ่มกันไปปาร์ตี้หรืออะไรอย่างนี้
แบบนี้มันเหมือนมันมันไม่สามารถคอนเฟิร์มได้ว่ามันจะร้อย
เดี๋ยวนี้มันคือยังไงด้วยไหมมิ้นตรวจน้ำลายขึ้นสองขีดแต่ตรวจจมูกไม่ขึ้น
นี่คือสิ่งที่แบบว่าบางทีพี่ไปงานแต่งงานพี่ไปงาน
ปรากฏว่าตรวจน้ำลายขึ้นสองขีด
แต่คราวนี้ไอ้น้ำลายหลักจริงของการเติมน้ำลาย
คุณจะต้องไม่กินข้าวไม่กินน้ำมาครึ่งชั่วโมงนะ คุณจะต้องแบบ ไม่กินข้าวไม่กินน้ำเนี่ยมาครึ่งชั่วโมง ใช่ คืออันนี้ถามคุณหมอเลยเพราะว่ามีเคสเพื่อนนะคะเป็นอย่างนี้เหมือนกันตรวจน้ำลายเจอสองขีด
แต่ว่าตรวจจมูกไม่เจอเสร็จพอถามคุณหมอคุณหมอบอกว่าคือน้ำลายเนี่ยมันมีปัจจัยแทรกเยอะ

ทำให้มันทำให้เกิดเป็นผลบวกลวงได้เยอะเหมือนกัน
แม้ว่าอย่างเพื่อนมินเนี่ยเพื่อนมินคือตื่นมาตรวจเลยนะคะคือไม่
เขาก็เลยบอกว่ามันมีโอกาสเกิดผลบวกลงได้เยอะอืม
อีกอันหนึ่งที่พี่ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะชัดเจนคือห้ามดื่มสุราเนี่ยในร้าน
เพราะฉะนั้นวันนี้กฎของเราจริงแล้วห้ามขายสุราเกินเที่ยงคืน

วันนี้ห้ามดื่มสุราเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอีกหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องต้องรอมินไม่แน่ใจว่าเขาประกาศชัดเจนแล้วหรือยังว่า

เพราะว่าจริงมันมีเรื่องของแบ่งแยกพื้นที่ด้วย
อย่างที่ว่าห้าทุ่มเนี่ยค่ะก็คือพื้นที่สีฟ้า

ก็ง่ายแต่วันนี้จริงแล้วก็ติดตามกันนะครับเพราะ

วันนี้คือเราไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่า

มันมาแล้วน่ากลัวเพราะมันติดได้เหมือนไข้หวัดแล้วตอนนี้
หมอของขวัญพูดอะตอนแรกเมื่อตอนปีที่แล้วพูดสัมภาษณ์พี่นะ
มันจะมาจากแอร์โฟร์เรายังคิดไม่ออกว่าเฮ้ยโควิดมันจะมาจากแอร์โฟร์ได้ไงวะ
มาจากอากาศได้ไงมาจากท่อแอร์ได้ไงวะมันเป็นจริงเนาะ ใช่
คือสุดท้ายแล้วนะตอนนี้สิ่งที่เราทำได้คือ
ล้างมือทุกครั้งก่อนเอามาจับหน้าจับของกิน
อันนี้คือสิ่งที่ทำได้ใกล้ตัวที่สุดเพราะว่า
สมมุติถ้าเราไปไล่แบบฉีดปากกาฉีดโทรศัพท์ฉีดโต๊ะฉีดทุกอย่างอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าพอสมมุติเรามิ้นฉีดโทรศัพท์มาจากบ้าน
พอมิ้นเอามองที่โต๊ะนี้เราก็ไม่รู้ว่ามันมีใครมาแตะก่อนอีกไหม

นว่าเอาที่มือของเราที่มันจะเข้าตัวเข้าหน้าอันนี้น่าจะน่าจะได้ดีที่สุด
เวลาฝนตกทำให้เชื้อเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ
เขาเรียกว่าแพร่กระจายได้ง่ายด้วยมด

ชีวิตสามสิบสองศพแต่วันนี้ที่เขาติดตามกันคือ
เขาบอกโอเคล่ะเนื่องจากจำนวนเยอะ
แต่อาการรุนแรงเนี่ยมันพูดตรง

แต่วันนี้เขาบอกเฮ้ยในที่สุดแล้วเนี่ยถ้าสมมุติคุณเป็นโควิด

อย่างนี้ค่ะอะงั้นก็แยกรักษาอยู่ในบ้านของตัวเองเลยก็แล้วกัน
เพราะว่าตอนนี้พูดตรงคือบางทีเวลาไปหาโรงพยาบาล
มันก็ยังไม่ได้ง่ายซะทีเดียว

เขาก็จะมีการเหมือนเขาเรียกว่าอะไร
โทรคุยคุณหมอก็จะถามอาการทุกวัน

เขาส่งยาส่งอะไรมาให้แล้วก็กินตามนั้น
ฟาวิยังมีอยู่ค่ะณวันนี้เรายังใช้ฟาวิกันอยู่

บางคนเนี่ยดูอาการกินตามอาการได้
แต่บางคนที่แบบหนักเรื่องค่าออกซิเจนเรื่องอะไรอย่างนี้ค่ะ

แต่วันนี้ตั้งแต่๑มีนาคมติดโควิดรักษาฟรีอยู่ใช่ไหมฮะ

คมจะให้โควิดไม่เป็นโรคแบบระบาดร้ายแรง
ขออภัยไม่ให้เป็นผู้ป่วยฉุกเฉินหรืออะไรแบบนั้นใช่ไหมคะ

ซึ่งวันนี้เนี่ยทางนายอนุทินเนี่ย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเขาก็ออกมาให้รายละเอียดเพิ่มเติมว่าวันนี้เนี่ย
เขาลงนามในประกาศกระทรวงแล้วนะกำหนดให้โรคโควิดรักษาตามสิทธิ์
ตามที่นายแพทย์ทะเรศ กรัตรวิวงศ์อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพเขาเสนอขึ้นมาตั้งแต่หนึ่งมีนาคมนี้
ซึ่งอธิบายแบบนี้หลายคนอาจจะเริ่มตื่นตกใจแล้วว่าแล้วฉันถ้าเป็นฉันจะต้องรักษายังไงแบบไหน
เขาบอกว่ามันเป็นการกำหนดขั้นตอนกับมาตรฐาน คือถ้าสมมุติว่าคุณติดโควิด แล้วอาการคุณหนักคือมีอาการเข้าข่าย ยูเซป
คืออาการ ฉุกเฉินหมด สติ ปาก เบี้ยว หายใจไม่ ออกหรือ อะไรอย่างเงี้ย อันนี้คุณยังสามารถใช้สิทธิ์ยูเซปคือเข้ารักษาที่โรงพยาบาลไหนก็ได้ อืม อืม อืมอืมฉุกเฉิน อ่า ฮะ เหงื่อตาเหงื่อ อ่าฮะ ครับ
ฟรีก่อนในช่วงแรกตามสิทธิ์ของการรักษาผู้ป่วยฉุกเฉิน ซึ่งเขาบอกว่าอาการฉุกเฉินเนี่ยเขาจะให้ใช้ ยูเซป Plus ครับผม
แต่เดี๋ยวจะมีการกำหนดหลักเกณฑ์ขั้นตอนออกมาอีกทีนึงแต่ถ้าสมมุติว่าคุณเป็นโรคอื่นแล้วเจอโควิดมาซ้ำแล้วมีอาการรุนแรง
คุณก็เข้า ยูเซป พลัส ได้เหมือนกันคือประมาณรู้สึกถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นแปดอาการฉุกเฉิน
ถ้าคุณเข้าตรงนั้นเนี่ยคุณก็ยังสามารถรักษาที่ไหนก็ได้ที่ใกล้ที่สุดเพราะถือว่าคุณอยู่ในข่ายของอาการฉุกเฉิน
แต่ ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณไม่มีอาการอะไร อ่าแล้วอยากไปเข้าโรงพยาบาล สีเขียว
ถ้าคุณไปเอกชนจ่ายเองทุกบาทนะคะ ยกเว้นถ้าคุณมีประกัน อันนั้นก็คุณก็จัดการตามประกันของคุณ อืม ฮะ
หลังจากนั้นคือรักษาตามสิทธิ์ใครมีบัตรทองใช้บัตรทอง
ใครมีประกันสังคมใช้ประกันสังคมใครมีประกันส่วนตัวประกันกลุ่มอะไรก็ใช้
ตามนั้นก็คือเหมือนกับประหนึ่งว่าเราเป็นไข้หวัดใหญ่อย่างนี้ค่ะ
เราไปรักษาที่โรงพยาบาลใช้สิทธิ์แบบนั้นอืมแล้วอะไหนไหนก็ไหนไหน
บอกว่าลดเหลือครั้งเดียวดีไหมเรื่องนี้นายอนุทินบอกว่าพิจารณากันอยู่
มันเป็นการเพิ่มภาระของผู้เดินทางจะต่างประเทศจะในประเทศคือ
มันเป็นค่าใช้จ่ายที่เราต้องรับผิดชอบเอง เพราะไม่ได้ใช้งบประมาณรัฐ
ตอนนี้ก็พยายามเร่งแก้ไขอยู่ มีเรื่องของ
เพจอาสาเส้นได้ค่ะโพสต์ข้อความเรื่องที่ว่า
วันนี้พอโอมิครอนมาเยอะผู้ป่วยทะลุไปเกือบแตะสองหมื่น
ภาพเก่าที่ช่วงระบาดเดลต้าหนักเริ่มย้อนกลับมาแล้ว
คือผู้ป่วยหลายคนยังคงรอโรงพยาบาลเนี่ยโรงพยาบาลเตียงเริ่มเต็ม
แต่ยามาไม่ถึงหรือว่าล่าช้าอะไรบ้าง
เขาบอกว่าวันนั้นเจอเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
เพราะว่าที่ห้องเช่าเนี่ยมีเมียมีลูกอยู่
เขากลัวเอาไปติดและยิ่งโอมิครอนติดง่าย
ก็เลยต้องระเหตุตัวเองออกมาอยู่ในที่หนึ่งอาทิตย์โล่ง
หรือที่ไหนก็ได้ที่มันจะไม่สัมผัสกับผู้อื่น
ก็คือต้องเซฟตัวเองด้วยแล้วก็คนอื่นด้วย
แต่คือสภาพของการที่แล้วเราต้องมานอนหน้าธนาคารริมถนนแบบนี้
คือมันกลายเป็นภาพแบบนั้นอีกแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ

เรื่องนี้เนี่ยนะคะแพทย์หญิงอภิษมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกสบคก็บอกว่า
โอเคตอนนี้ ยอดมันสูงขึ้นจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ประชาชนช่วยกันดูแลตัวเองด้วย
คือกาดเนี่ยสูงได้สูงอย่าเพิ่งตกเลยสูงได้เท่าไหร่ก็สูงไว้
งดเรื่องของการรวมกลุ่มทำกิจกรรมต่างนานา
เพราะอย่างที่บอกว่าผู้ป่วยหนักเนี่ยน้อยลงก็จริงแต่ไม่ใช่ว่าไม่มี
เพราะโควิดถึงแม้ว่าโอมิครอนจะเบา
จะไม่มีอาการร้ายแรงเท่าเดลต้า
แต่สำหรับกลุ่มเสี่ยงผู้สูงอายุเอ่ย

คนต่างท้องเด็กมันก็ยังเสี่ยงอยู่แล้ว

แล้วก็อะเรื่องที่พี่มดดำถาม
ประชุมสอบคอชุดใหญ่วันพุธที่ยี่สิบสามนี้
อาจจะมีการพูดถึงใช้คำว่าพูดถึงนะคะ
พูดถึงประเด็นนี้แต่ยังไม่เคาะว่าจะล็อกหรือไม่ล็อก
ก็จะคุยกันเหมือนกันว่าจะเอายังไงต่อไป
แต่คาดการณ์ว่าน่าจะมีการระงับการเดินทางเข้าประเทศค่ะ
ก็คือคนต่างชาติที่จะเดินทางมาเที่ยวบ้านเรา
ตั้งแต่หนึ่งถึงยี่สิบกุมภาพันธ์
เดินทางเข้าประเทศประมาณแสนสามหมื่นกว่าคน
พบรายงานติดเชื้อเนี่ยสามพันสี่ร้อยเก้าสิบห้าราย
คิดเป็นร้อยละสองจุดห้าห้าก็คือในหนึ่งร้อยคนเนี่ย

ซึ่งถือว่ามันยังโอเค
มันยังไม่พุ่งจนเกินไป
ยังอยู่ในระบบที่รับมือไหว รับมือไหว

เพราะว่าพอที่ประชุมใหญ่ประชุมออกมามินว่า
น่าจะมีอะไรที่ละเอียดออกมามากกว่านี้

อย่างชะลอการเดินทางข้ามจังหวัด

ว่าการเดินทางข้ามจังหวัด
หากจำเป็นให้ใช้รถยนต์ส่วนตัว
เลี่ยงการเดินทางไปต่างประเทศ

กระชายกระชายอะไรอย่างเงี้ยเยอะพอสมควรเกี่ยวกับสมุนไพร
หรือแม้กระทั่งแต่กัญชา นะฮะหลายคนก็เริ่มพูดกันเยอะพอสมควรว่า
มันเริ่มกลับมาใช้สมุนไพรกันได้เยอะพอสมควร
บางคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยกลับมาครั้งเนี้ย
วันนี้มันรู้สึกจะมีการกลายพันธุ์ใหม่ด้วยซ้ำไป
มันมันอย่างที่บอกว่าคือไวรัสก็เป็นสิ่งมีชีวิตมันก็ดิ้นลน มันก็ดิ้นรนให้ตัวเองรอด
มันก็กลายไปเรื่อยเหมือนกันเพียงแต่ว่าเราจะถ้าเราภูมิเราเข้มแข็งขึ้นนะคะ
ต่อให้มันกลายไปอย่างน้อยมันยังสู้ได้

แต่ว่านะตอนนี้ด้วยความที่มันไม่มีอะไรแน่นอนเลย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

การค้ามนุษย์ประจำปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ย
เมื่อวันที่หกกรกฎาคมปีหกสี่เนี่ย
มีการแพร่โดยกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกา
เพราะว่าประเทศไทยจัดให้อยู่ระดับเฝ้าระวังฮะ
เฝ้าระวังซึ่งพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเนี่ย
ได้ให้ความสำคัญแล้วก็สั่งการไปยังทุกหน่วยงาน
เข้มงวดกวดขันในทุกพื้นที่ที่รับผิดชอบ
เพื่อช่วยกันแก้ปัญหาปัญหาการค้ามนุษย์มาโดยตลอด
ซึ่งจริงแล้ววันนี้เขาบอกว่าโอเคปัญหาการค้ามนุษย์

ซึ่งการป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาการค้ามนุษย

ตามนโยบายของรัฐบาลและข้อสั่ง
ตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยจึงได้สั่งการเน้นย้ำไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดครับให้การความสำคัญในการป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ในมิติต่างๆเช่นการสืบค้นข่าวสารการติดตามจับกุมแล้วก็การ
ขยายผลถึงกระบวนการนำพาการลงโทษเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยเพราะฉะนั้นวันนี้ปัญหาการค้ามนุษย์ถ้าสมมติคุณเห็น
ก็สามารถแจ้งได้นะฮะศูนย์ดำรงธรรมที่
หนึ่งห้าหกเจ็ด หรือสายด่วนกองบังคับการการปราบปรามการค้ามนุษย์หนึ่งหนึ่ง

อ่านะฮะก็สามารถแจ้งกันได้นะครับ
ถ้าพบเห็นตามแนวตะเข็บชายแดน
หรือว่ารู้ที่อยู่การซุกซ่อนของแรงงาน

นะครับก็สามารถเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงได้
คุณผู้ชมก็สามารถช่วยด้วยนะฮะช่วยได้นะครับ
นั่นเองฮะ นะฮะ นี่
เราไปกันต่อฮะโจฟันน้ำนม
นี่ครับผม มาเรียบร้อยแว้ นซ้อนห้าเลยเหรอ
ใช่ครับซ้อนสามไม่เท่าไหร่อันนี้ซ้อนห้าเลยครับคุณผู้ชมครับ
มากถูกต้องครับตำรวจเรียกโจฟันน้ำนม
แว้นจักรยานยนต์นะฮะซ้อนห้าโชว์ซิ่งหวาดเสียวอ้าง
ไม่รู้ว่าผิดกฎหมายนี่ครับคุณผู้ช มไปดูภาพกันก่อนฮะโอ้โ ฮ
โอ้ดูครับนี่ฮะมากันได้ไงเนี่ย
โอ้โห มันซ้อนกันยังไง
คือ อีกนิดนึงต่อตัวแล้วนะคะ ใช่ครับ
แม่มึงมาได้ไงวะ สุดยอดโอ้โห
ยกนิ้วให้ด้วย สุดยอด นี่ครับคุณผู้ชมครับ
จากกรณีที่ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งได้โพสต์ภาพเหตุการณ์หน้าหวัดเสียว
เป็นภาพเด็กชาย ห้าคนฮะ ขับซ้อนนะฮะรถจักรยานยนต์ ดูดิ
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้วยสัญจรไปบนทางต่างระดับสี่คิ้ว
หมายเลขสองถนนมิตรเต่ามิตรภาพนะครับผม
จังหวัดนครราชศรีมาระยะทางกว่า สี่ กิโลเมตรครับ
ล่าสุดเจ้าที่ตำรวจนะฮะสภ.ศรีคิ้วได้เชิญตัวครับ
ทั้งห้าคนนะฮะซึ่งมีอายุระหว่าง สิบถึงสิบสอง ปีแค่นั้นเอง
โถลูก นะครับผมยังไม่มีใบขับขี่เลยนะฮะ
เพื่อสอบถามข้อมูลแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหา
ซึ่งถึงการกระทำผิดนะฮะในกฎหมายต่างแล้วก็ว่ากล่าวตักเตือน

แต่ถ้าสืบทราบว่าผู้ปกครองให้การส่งเสริมบุตรหลาน
ก็จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วย
จากการสอบสวนเบื้องต้นเยาวชนทั้งห้าเนี่ย
ให้การว่าเมื่อวันที่ยี่สิบกุมภานะครับที่ผ่านมาเนี่ย
ได้พาเพื่อนประมาณสิบคนขับรถจักรยานยนต์ ห้าถึงหก คัน
ไปเล่นน้ำครับที่ลำน้ำลำตะคองนะฮะ

จึงเหลือรถจักรยานยนต์อยู่เพียงคันเดียวครับ
ก่อนที่ทั้งหมดเนี่ยจะพาขึ้นรถคันเดียวกัน
เพื่อที่จะกลับบ้านโดยไม่ทราบว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย
ยืนยันว่าไม่ได้เป็นการคึกขนองแต่อย่างใดนั่นเองครับ

อ่าฮะมอไซค์ตอนแรกมาห้าหกคัน

กลับบ้านกันไม่ได้ก็เลยต้องไปกันอย่างนี้หมดเลย
แต่ก็เป็นห่วงอะเพราะว่าเด็กอายุเท่าไหร่นะคะพี่เช้า

ถูกต้องแล้วเดี๋ยวแอ็กซิเดนขึ้นมาแล้วเดี๋ยวมีคนขับรถ

คือเอาแค่เด็กขี่มอเตอร์ไซค์ก็อันตรายแล้ว

คุณชื่ออะไรคะอ๋อบุษยาจันโอชาค่ะ

ขอเช็คข้อมูลหน่อยค่ะคุณบุษยาจัมโบชา

สักพักเมื่อก่อนเราจะเป็นฝ่าย

ถูกต้องไหม วันนี้คอร์เซ็นเตอร์ ใช่

มันฉลาด มันด่ากลับ

แบบเฮ้ยคนที่สั่งขีปนาวุธมาค่ะทำไมเหรอคะไม่เคยสั่งค่ะ
อ่าฮะ อ่า ปั๊บ นั่นแหละค่ะ คุณย้อนมันขอขีปนาวุธ
ยิงใส่หน้าคุณนะคะอะไรอย่างเงี้ย นี่เหมือนผ้ากุ้ง
ผ้ากุ้งเพิ่งลงไอจีแล้วบอกว่าชื่ออะไรคะผ้ากุ้ง
มั่วไปเลยผมชื่อสมหมายครับแล้วก็นามสกุลคะ
นามคุณบอกว่าดวงดีดวงดีอำพันธ์สมหมายดวงดีอำพันธ์
เขาก็ search ปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บเสียงเสียงคีย์บอร์ด มีรายชื่อด้วยค่ะ
แล้วไปสวยเขาหรือเปล่า อะไรคุณส่งของไปไหนครับไปเอ่อพระกุ้งบอกไปจีนค่ะ
ส่งอะไรไปกระท่อมกับกัญชาค่ะแล้วส่งไปเท่าไหร่ยี่สิบกิโล
แล้วบอกว่าเพื่อนอยู่ที่นั่นนะครับพอดีเขาต้องการใช้
ถ้าเป็นกัญชากระท่อมทางนี้บอกว่าไม่เป็นไรค่ะ

โดนมาเมื่อสองวันที่แล้วอัดเสียงเอาไว้ด้วย
คือเป็นเบอร์เหมือนเบอร์ต่างประเทศนะคะโทรมา
ของมิ้นโดนว่าคุณค้างชำระบัตรเครดิตสามงวด

มีแต่ไม่ค้างไง มีแต่ไม่ค้าง
แล้วธนาคารจะแบบเหมือนจะเก็บเงินวันนี้แล้วอะไรอย่างนี้

ก็ค่ะพอดีอยากสอบถามเรื่องบัตรเครดิตค่ะ
คุณหยุดพูดมาอย่างนี้คุณหยุด

ดทำสิมึงน่ะหยุดไม่ใช่ให้เราหยุด
ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะคะปลายสายนี้เป็นเหยื่อ

มีแต่คนโทรมาถามเรื่องบัตรเครดิตผมไม่รู้เรื่อง
อันนี้คือถูกโอนสายมา

ถูกที่เป็นตำรวจก็โดนเอง
คือตอนนี้คืออย่างที่บอกว่าแก๊งคอร์เซ็นเตอร์อันนี้เดี๋ยวขอฟังหน่อยขอฟังหน่อย
อันนี้ดูก่อนนะฮะ
ตรวจสอบข้อมูลทางด้านไหนครับ ครับคุณคุณเป็น ดี เอส แอล จริงเปล่าเพราะผมเป็นผู้จัดการไซเบอร์ผมจะได้รู้ว่าคุณ ดี เอส แอล ครับ ดี เอส แอล ครับ ชื่อพนักงานนะครับ ชื่อวิรชัยครับ เออแล้วคุณรู้ไหมผมเป็นใคร ผมเป็นผู้จัดการที่ปราบปรามอาชญากรรมทางไซเบอร์ คุณอย่ามา
อย่ามาล้อเล่นกับผมนะไปล้อเล่นกับคนอื่น อย่าทะลึ่ง เอ้าไม่ใช่สิโอ้โหเป็นเรื่องเลยล้อเล่นกับคนอื่น

ไปทุกสายอาชีพต้องใช้คำนี้
ปรายศนีย์ไทยเคยโดนที่ก่อนอันนี้เป็นคอร์เซ็นเตอร์

ของปรายศนีย์ไทยเองเขาก็เลยตอบไปว่าค่ะมีอะไรให้ปรายศนีย์ไทยรับใช้คะ
แล้วทางนั้นก็เลยเหมือนอึกอักอึกอักว่าเอาเจอเจ้าตัวเนี่ย
ตำรวจก็เจอใครก็เจอซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่า
คอร์เซ็นเตอร์ที่ระบาดหนักมันมีปัจจัยเพราะอะไรรู้ไหมคะ
เพราะว่าตำรวจปราบปรามตำรวจไซเบอร์เนี่ยเขาทำงานหนักมาก
เขาไล่จับกันแทบจะรายวันเหมือนกันฝั่งนี้เลยต้องแข่งเหมือนกันค่ะ
ต้องแข่งทำยอดก็เลยต้องพยายามยิ่งลุกหนักขึ้น
เพราะทางนี้ก็โดนแบบโดนตรวจสอบโดนตามจับตามจับ
ไม่รู้จะเกมเมื่อไหร่ หนีหนีหนีแล้วก็ต้องทำยอดทำยอดทำยอด
คืออย่างที่เคยอ่านอ่านข่าวมาเขาบอกว่าส่วนใหญ่บางทีเนี่ย
ถูกหลอกไปถูกบอกว่าหลอกไปทำงานแล้วสุดท้ายให้ไปเป็นคอร์เซ็นเตอร์
ถ้าไม่ทำโดนซ้อมบางทีก็ถึงตายเอาอย่างนี้เราติดตามข่าวของ
ไทยรัฐนิวโชว์เขาเพิ่งเล่าไปไปเห็นไหมที่โดนจับไปที่ประเทศเพื่อนบ้าน
เอาง่ายเวลาที่คุณเล่นออนไลน์มันจะมีอะทำงานสบายเป็น
แสดงว่าไอ้คนที่ถูกหลอกไปทั้งหลายอะค่ะมันจะต้องเป็นคนที่มีสมาร์ทโฟนหนึ่ง
สองการศึกษาต้องมีอยู่แล้วทุกวันนี้คนที่โดนหลอกเป็นคนที่มีการศึกษานะมิ้นนะ
แล้วปรากฏว่าเขาบอกว่าจากการที่โดนหลอกไปอะมิ้นเขาจะหลอกไปที่ไหน
อะตะเข็บชายแดนก่อน หลังจากนั้นปุ๊บ ก็จะเอาปืนเนี่ยจี้หัว ใช่ใกล้ๆ ถูก
ให้ข้ามฝั่งข้ามแดนอย่างผิดกฎหมายแล้วก็ไปบังคับให้อยู่รวมกันหมดเลย
เพราะฉะนั้นที่จะรอดหรือไม่รอดเนี่ยมันรอดจากไหนใช่ไหมทุกคนที่จะรอดก็คือการเล่นเฟซบุ๊ก
หรือออนไลน์ที่จะขอความช่วยเหลือถูกต้องไหมถูกต้องที่ตอนนี้มันเกิดขึ้นมา
หลังจากนั้นปุ๊บทุกคนก็จะโดนตั้งค่าหัวค่ะ อ่าฮะ อะไปเอามาแสนนึงมีไหมแสนนึง
ถ้าแสนนึงปุ๊บคุณกลับบ้านได้ คนเรามันจะไปหาเงินเดือนแล้วมันจะหาเงินแสนที่ไหนมาเอาตัวเองออก
หาไม่ได้ปุ๊บคุณจะต้องไปทำยอดยอดแสนนึงคุณล้านหนึ่งคุณอาจจะได้หมื่นนึง
ล้านคุณอาจจะได้สองหมื่นเพราะฉะนั้นหน้าที่คุณคือคุณต้องไปทำยอดไอ้พวกคอร์เซนเตอร์เหล่านี้แหละเกิดขึ้นมา
นะที่พี่ดูข่าวก็คือถ้าคุณจะกลับเมืองไทยเนี่ยคุณต้องโอนมาให้เก้าแสนกว่า เก้าโอ้โหเก้าแสนเลย
แสนกว่ามดเกือบล้านคนก็ไม่มีตังค์
ถ้าเคสล่าสุดที่มีคนนึงหนีรอดมาได้ค่ะเขาบอกเป็นแก๊งมาเฟียจีน
ถูกต้อง อ่าฮะ แล้วก็แต่อยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านเรา
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเมียนมามั้งคะหนีออกมาได้เพราะว่าเป็นจังหวะที่แบบเป็นเวรออกมาซื้อของได้
ได้วันหยุดที่ออกมาซื้อของแล้วก็เลยเหมือนไปคุยกับเพื่อนชาวเมียนมาให้ช่วย
แล้วก็พาข้ามกลับมาแล้วก็แจ้งตำรวจให้ช่วยแต่ในนั้นเขาบอกมีอีกหลายคน
เขาบอกว่าที่ช่วยได้สามสิบเอ็ดชีวิตออกมาแล้วก็ยังมีอีกหลายสิบชีวิตเลย
บอกเป็นร้อย ณ วันนี้เป็นร้อยคือเอาง่ายเฮ้ย เป็นร้อย มด
ไม่รู้ว่าจะโกรธหรือแบบฟังถ้าถ้าสมมุติฟังข้อมูลเชิงลึกแล้วอะ อืม
ไม่รู้จะด่าหรือเสียใจดีหรือเรามันมันจะแก้ปัญหาต้นเหตุยังไงดี
เพราะว่าไอ้คนโดนก็โดนจริงเขาบอกมีการตั้งยอดเลยนะเว้ย
วันหนึ่งคุณจะต้องหาให้ได้ล้านหนึ่งวันหนึ่งคุณจะต้องหาให้ได้ล้านหนึ่ง
วันหนึ่งคุณจะต้องหายได้สองสามล้านอย่างนี้เลยนะ
ที่น่าเศร้าใจคือคนที่หลอกเหยื่อไปอะค่ะคือคนไทย
คนกลางคือคนไทยเองแล้วหลอกคนไทยด้วยกันเองให้ไปเป็นเหยื่อแก๊งคอร์เซนเตอร์
อย่างคืออะไรรู้ไหมทั้งหมดมันมาจากออนไลน์นี่แหละ

สามารถทำงานได้อยู่ที่บ้านอะไรอย่างนี้
แต่ความจริงแล้วหลายคนเมื่อเมื่อมีโอกาสไปเนี่ย
ก็จะไปลองถามข้อความในทวิตเตอร์

เป็นการสแกนว่าอันนี้เป็นเบอร์แบบเบอร์

โดนเรื่องค้างบัตรเครดิตสามเดือนเหมือนมินเป๊ะ
ตอนบ่ายสองวันนี้กดวางสาย

เพราะมันจะเป็นรหัสแบบบวกสองแปดหนึ่งสามสามแปด

ของพี่ไม่โดนนะครับอะไรอย่างเงี้พี่ไม่เคยโดนนะครับอะไรอย่างเงี้
แต่ละคนเขาจะโทรบอกแต่ละคนเลยว่าใครโดนไม่โดนอย่างรถเมยรถเมย์โดน
บัญชีม้าบัญชีม้าคือคนที่ไปรับจ้างเปิดบัญชีค่ะ
ที่ล่าสุดมีข่าวที่ว่าลูกสาวกอดแม่ร้องไห้ก่อนเข้าคุก

เข้าคุกค่ะเพราะว่ารับจ้างเปิดบัญชีผิดกฎหมายอยู่แล้ว
คือเอาเป็นว่าคุณจะรู้หรือไม่ว่าเขาเอาบัญชีที่คุณเปิดไปทุจริต
การที่คุณเปิดบัญชีให้คนอื่นอืม

แล้วลูกแม่ลูกลูกแม่เข้าคู่ทั้งคู่เลย

คือภาพไม่แน่ใจว่ามีใครมาเห็นคลิปหรือเปล่าคือ

คือน้องร้องไห้โฮเลยนะคะแล้วกอดแม่

แล้วคือน้องมีหลายคดีเหมือนกันค่ะ
แล้วสุดท้ายแม่ลูบหัวร้องไห้แล้วบอกว่า
ชดใช้กรรมนะลูกในสิ่งที่เราก่อแล้วต่อไป

รัฐมนตรีเขาว่ายังไงบ้างคุณชัยวุฒิวันนี้

ชัยวุฒนาคมานุสรรัฐมนตรีกระทรวงดีอีนะคะ

เขาก็บอกว่าตอนนี้ตำรวจไซเบอร์ทำงานหนักจริง
เพราะว่าเร่งทั้งแบบติดตามจับกลุ่มปราบปรามกวาดล้าง
ถึงบอกว่าแก๊งคอร์เซนเตอร์ก็เลยยิ่งแบบโหมหนัก

หนีโดนจับแล้วแข่งทำยอดไปอีกเพราะมันเริ่มลดลงลดลง

ซึ่งตอนนี้ตำรวจก็บอกว่าพยายามเต็มที่เหมือนกัน
คือพยายามไล่จับให้ได้รายวันเลย
เพื่อที่จะกวาดล้างแก๊งคอร์เซ็นเตอร์ให้หมดไปให้ได้
แล้วก็เลยฝากด้วยว่าถ้า ใครเจอโดนหลอกลวงแบบนี้

แจ้งได้เลยตลอดเวลาแจ้งตำรวจก็ได้
แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คืออย่างเนี่ยเรามีช่องทางสื่อ
ก็ต้องแบบมีการช่วยกันกระจายข่าว
ช่วยกันเตือนภัยให้กับประชาชนทุกคนด้วยว่า
หนึ่งถ้ามีใครโทรมาบอกว่าคุณมีพัสดุตกค้าง
คือถ้าเราไม่เคยส่งพัสดุนั้นเนี่ย
ไม่ต้องไปคุยกับเขาไม่ต้องสนใจเขา
ถึงแม้เขาจะรู้ชื่อจริงนามสกุลจริงเราอะไรก็ตาม
สองคุณถามข้อมูลไปเยอะเลย
ส่งเมื่อไหร่ส่งวันไหนใครเป็นคนส่งส่งหาใคร
เดี๋ยวเขาตอบไม่ได้เขาวางหนีเราไปเอง
สาม หน่วยงานที่เป็นหน่วยงานราชการ
ไม่ว่าจะเป็นตำรวจศาลอายการ

ไม่มีนโยบายโทรไปทวงเงินหรือโทรไปแบบเก็บเงินให้โอน

ว่าถ้าเจออะไรแบบนี้เนี่ยให้
คิดเอาไว้ก่อนเลยว่ามิจฉาชีพมิจฉาชีพนะคะ
สำหรับแม่ลูกก็คือลูกสาวติดคุกนะครับค่ะนะฮะ
คุณแม่ก็คือว่าเขาเป็นภรรยาของผู้ก่อตั้งวงดนตรีหมอลำ
นี่ค่ะนี่ฮะคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
เข้าแจ้งความกับตำรวจสภโกสุมพิสัยว่าถูกแก๊งคอร์เซ็นเตอร์หลอกให้โอนเงินนะฮะ
รวมมูลค่ากว่า สองล้านแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับเมื่อวันที่สี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ต่อมาตำรวจสืบสวนได้ สอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสามนะครับผม
สามารถจับกลุ่มนางสาวสุภาวันนะครับหงสายุ ยี่สิบสี่ ปีครับ
แล้วก็ส่งมาให้พนักงานสอบสวนที่สภ.โกสุมพิสัยดำเนินคดีในข้อหาฉ้อโกงนั่นเองนะครับ
ทางด้านนางสาวสุภาวันก็รับสารภาพว่าถูกจ้างให้เปิดบัญชี
ได้ค่าจ้างเป็นเงินห้าร้อยบาท ค่ะ นะครับช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาส่วนยอดเงินที่ถูกโอนเข้าไปแล้วเนี่ย
ในบัญชีถูกถ่ายโอนไปยังบัญชีอื่นหมดเป็นที่เรียบร้อย ผู้ว่าจ้างคือนางสาวฉัตรวรุณนะครับ
มาพามาเปิดบัญชีที่โลตัสสาขาวังหินแล้วก็ได้นำสมุดบัญชีแล้วก็บัตร เอ ที เอ็ม ไปหมดแล้วนะครับผม
โดยไม่คิดว่านางสาวฉัดวรุณนะจะเป็นคนที่ช่อกงผู้อื่นนั่นเองครับ
ลูกก็รู้เท่าไม่ถึงการกอดลากัน อันนี้ก็คือคนละกรณีกับไอ้ที่ไปคอร์เซ็นเตอร์ใช่ไหมล่ะ
อ่าฮะ ไม่แต่นี่คือถูกถูกจ้างเปิดบัญชีแล้วเอาบัญชีนั้นไปใช้ไงคะถึงบอกว่าไม่ว่าจะด้วยเหตุผลแล้วก็ตาม
จะเป็นญาติจะเป็นคนรู้จักหรืออะไรก็ตามอะค่ะเปิดบัญชีให้คนอื่นไม่ได้
อันนี้ผิดกฎหมายไม่ว่าไม่ว่าบัญชีนั้นจะถูกเอาไปใช้หรือไม่ใช้ทำอะไรก็ตาม
ผิดตั้งแต่เปิดให้คนอื่นแล้ว อ่าฮะ แค่ซีหลอกบัตรประชาชนใบเดียวก็อันตรายมากแล้ว ใช่
ครับผม ข่าวพระประจำอาทิตย์เราเริ่มต้นด้วยพระเอาปืนไล่ยิงชาวบ้านก่อน
วันนี้วันจันทร์เนอะใส่สบงแล้วทรงพลังฮะ พลังพลังลูกกระสุนปืนมาเลย
คิดอย่างนี้นะพยายามคิดบวกคิดในแง่ดี
ที่พระยิงชาวบ้านจนถูกจับศึกเนี่ยหลังจากรับสารภาพว่าเออ
ก็ได้ใช้ปืนยิงจริงนั่นแหละ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจสภแม่ฮ่องสอนครับ
สามารถยึดอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุได้
ต่อมาเนี่ยทางคณะกรรมการหมู่บ้านพากันคัดค้านการประกันตัว
ครับว่าอย่าให้ประกันตัวเลยอืมเพราะว่าแบบอันตรายเกินอะ
ขนาดอยู่ในผ้าเหลืองยังเอาปืนมาไล่ยิงคนอะแล้วถ้าสมมุติเป็นคารวาสปกติจะขนาดไหน
อืม ล่าสุดนางประพินแก้วทองมาผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
เปิดเผยว่าทางคณะกรรมการหมู่บ้านเนี่ยได้พากันไปพบเจ้าอาวาสวัดป่าบ้านใหม่
ครับเพื่อขอร้องฮะไม่ให้เข้ามาช่วยเหลือแล้วก็ประกันตัวผู้ต้องหาผู้ก่อเหตุคือในเชื้อ
นะ เขาเป็นคนพัทลุง เนื่องจากบอกว่าเฮ้ย โอ้โห
มันแบบว่ากลัวจะมากดดันชาวบ้านอะ ครับ แล้วก็อาศัยในพื้นที่ที่ติดกับสำนักสงฆ์วัดดอนใจตี
ส่วนพื้นที่วัดที่เป็นข้อพิพาทเนี่ยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านระบุว่า
เดิมทีเนี่ยไม่ได้เป็นวัดนะเป็นพื้นที่ป่าฮะติดหมู่บ้าน
ต่อมาได้มีพระทุดงเนี่ยมาปักกรดอยู่ในป่าชาวบ้านจึงนิมนต์ให้อาศัยอยู่ตรงนั้นแหละ
ก็เลยกลายเป็นสำนักสงฆ์ แล้วก็มีพระที่มาอาศัยอยู่ก็ได้ขนก้อนอิดโบราณมาจากที่อื่น
อ้างว่าที่เนี่ยเดิมเป็นวัดเก่าวัดแก่นะ
เพื่อที่จะทำให้ทางการเนี่ยยอมรับว่าเป็นวัด
แล้วก็สำนักสงฆ์ที่ถูกต้องตามกฎหมายโดยตั้งแต่พระคนก่อเหตุมาจำวัด
ก็ได้เกิดข้อพิพาทกับชาวบ้านมาแล้วสองสามครั้งอืม
ขณะที่ตำรวจนะฮะพันธุ์ตำรวจเอกพาสวินแก้วตายนะฮะ
ผู้กำกับการสพเมืองแม่ห้องศรกล่าวอย่างนี้ว่า
เบื้องต้นได้ตั้งข้อเก่าหาเนี่ยในเชื้ออดีตเจ้าสำนักสงฆ์ดอยจาติเนี่ย
ไว้สามข้อหาคือหนึ่งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
สองมีอาวุธปืนไม่มีทะเบียนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
สามพกพาอาวุธปืนในหมู่บ้านในทางหมู่บ้านหรือสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรนะ
ซึ่งจากการตรวจสอบปรากฏว่าเออไม่เคยเป็นบุคคลพ้นโทษหรือถูกจับในคดีอื่น
อาวุธปืนอะสั่งซื้อจากไหนรู้ไหมที่ไหนคะ
เฟซบุ๊ก เจ้าเก่าเจ้าเดิม โอ้โหหาง่ายเมื่อกี้ปืนเยอะมากนะฮะ
อะเราลองไปดูเหตุการณ์สักนิด นี่ครับอาวุธปืน ดูครับ
ตอนนี้เขาปะทะกับชาวบ้านนะคะไม่ได้ปะทะกับหนู
ปะทะกับชาวบ้านนะเนี่ย หลายครั้งแล้วเราไปขู่ข้างบนหลายครั้งแล้ว โอ้ เก่ายังไม่มีปัญหานี่โอ้ที่มามีปัญหานี่ หลายครั้งแล้ว นักเลงเหรอ ค่ะ นั่นนั่นเขาเอาปืนแล้วนั่น อาสา อาสา
โอ้โห ยิงเลย ยิงเลย องค์เก่าก็ไม่เห็นจะมีปัญหา
ทำไมองค์ใหม่มันมีปัญหา ยิงเลย เมื่อกี้เล่า โอ้โหเสียงปืนนี่
อาจจะไม่เห็นภาพต้องให้เห็นภาพก่อน เสียงปืนนี่
เน้นเน้นเลยค่ะ อุกอาจมากนะฮะ ก็เป็นข้อพิพาทกันนะฮะ
มันไม่ได้เป็นวัดมาก่อนนะมันเป็นพื้นที่ป่ามาก่อน
แต่นึกออกมันน่าจะมีพระองค์ที่น่าเลื่อมใสมาปรากฏ
สงฆ์อืมแต่องค์นั้นแสดงองค์ที่ยิงอะ

เป็นองค์มาใหม่ องค์มาใหม่เพราะชาวบ้านก็บอกอ้าวองค์เก่าไม่เห็นจะมีปัญหาเลย

ไม่รู้เหมือนกันนะนะฮะใส่สบงแล้วทรงพลังยิงขนาดนี้
ในการที่พระองค์ใหม่ที่มาอยู่ก็ต่อต้านไปหลายครั้ง
แต่ก็ยังไม่ยอมออกไปจากพื้นที่ อ่าเหมือนอาทิตย์ที่แล้วที่ขอนแก่น
มีพระกระโดดถีบผู้ใหญ่บ้าน นะฮะไปตั้งสำนักสงฆ์เอง
เหมือนกันเป๊ะเลยฮะนะครับ ช่วงนี้วงการส่งก็

ใช่ เดี๋ยวเราติดตามกันต่อไปว่าอาทิตย์นี้จะมีกี่ข่าว

ใช่ไหมคะเดี๋ยวดูว่ามีความคืบหน้าไหมอีก
เงินทอนวัดยิ่งขุดยิ่งเจอเนอะ
คือเงินทอนวัดเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะคะ
ถูกไหมครับเพราะมันก็คือหลายเจ้าหลาย
เหมือนเจอเป็นที่ที่ที่ไป

ใช่ค่ะอันนี้เขาก็รอดูความคืบหน้ากันอยู่เนอะ

เนี่ยเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ถกเถียงกัน

เราจะเห็นเขาใช้กันแบบว่าแพร่หลายนะคะ

ใช่ค่ะแต่เอาบ้านเอาบ้านเราก่อนเนอะ
เอาแค่จักรยานบ้านเราเนี่ยก็หวั่นใจแล้วล่ะ
สำหรับคนปั่นนักท่องเที่ยวมาปั่น
แล้วก็เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนก็เยอะ

คือตำรวจเขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ย

ใช่มันเป็นภาษณะที่ขนส่งออกทะเบียนให้ไม่ได้
แต่ทีนี้ประเด็นที่เกิดเรื่องนี้จนเป็นดราม่าขึ้นมา
คือเขาโพสต์เรื่องราวที่มีคนเข้าไปถล่ม
กรณีที่นักท่องเที่ยวขี่สกูเตอร์
สกูตเตอร์ไฟฟ้าแบบเนี้ยที่ภูเก็ต
ที่ขี่อยู่บนถนนแล้วก็มีคนไปร้องเรียน
สุดท้ายแล้วเนี่ยตำรวจไปตรวจสอบดู

เขาไม่มีเอกสารอะไรเกี่ยวกับสกูตเตอร์คันนี้
ไม่มีการจดทะเบียนไม่มีการเสียภาษี
บอกที่มาของรถสกูเตอร์คันนี้ก็ไม่ได้
ตำรวจก็เลยออกใบสั่งในข้อหานำรถ
ไม่ได้จดทะเบียนและเสียภาษีมาใช้

ปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท

เพราะเขาจะไปมีไอ้ใบเอกสารได้ยังไง
เขาไม่ได้หอบมาจากประเทศบ้านเขา

เขาก็เลยถามถ่ายกันไปว่าแล้วสรุปทำไมสกูเตอร์มันใช้ไม่ได้
ถามไปที่ขนส่งค่ะอันนี้

สกูเตอร์ไฟฟ้าใช้บนท้องถนนไม่ได้
เพราะขนส่งทางบกเขาไม่สามารถจดทะเบียนให้ใช้ได้อย่างถูกต้อง
เพราะฉะนั้นถ้าเจอที่ไหนก็ต้องถูกปรับเงิน

ตรงนั้นน่ะเขาทำเป็นธุรกิจเลยคุณก็ต้องไปแก้ปัญหาตรงนั้นหรือคุณลองอันนี้เอ๊ะสกูเตอร์ไฟฟ้านี่นะ
คอมเมนต์ของของชาวเน็ตกันนะคะแต่ว่าจริงแล้วเนี่ยถ้าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขามีการพูดคุยกันบ้างหรือเปล่า

ยิ่งตอนนี้ทางคอรมอเองเขามีมติออกมาว่าเขาจะสนับสนุนเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้า
เขาสนับสนุนเรื่องของราคาเรื่องของอะไรอาจจะมีแบบเหมือนสิทธิประโยชน์อะไรออกมาให้
สำหรับคนที่ใช้อะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าอันนี้จะถูกพิจารณาด้วยได้ไหม

ก็มันก็ไฟฟ้านะมันก็ช่วยลดเรื่องมลภาวะโลกร้อนไม่รู้เหมือนกัน

เราต้อง ปิดเบรกก่อนเดี๋ยว เรากลับมาฮะตอนนี้เป็นใช่ครับ
ทวิตเตอร์ ตลอดหนึ่งในแพลตฟอร์มที่แบบว่าก็บอกรันสังคมไทยตอนนี้ ค่ะ
เหมือนเป็นที่ระบายเหมือนเป็นแสดงความคิดเห็นเป็นพื้นที่ใหญ่
เดี๋ยวเรากลับมาดูกันว่าปีนี้เขาพูดถึงเรื่องอะไรกันบ้าง
ช่วงหน้าสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาครับ ดีนี่ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นออร์แกนิกโรสแมรี่และออร์แกนิกคาโม
อะกลับมาอยู่ต่อข่าวใส่ไข่นะครับ

หนึ่งในโซเชียลแพลตฟอร์มที่รันสังคมไทยในตอนนี้ต้องยอมรับ

วิตเตอร์นี่ถือว่าเป็นแพลตฟอร์มที่รันสังคมไทยในตอนนี้เลยนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นบันเทิงไม่ว่าจะเป็นการเมืองหรือจะเป็นปัญหาสังคมทุกอย่าง

หรือเป็นการที่วัดเหมือนแบบว่าวัดด้วยว่าตอนนี้สังคมกำลังพูดถึงเรื่องอะไรกันอยู่สนใจอะไรกันอยู่ด้วย ครับผม
ทวิตเตอร์กลายเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่คนจับตามองเฮ้ยนี่แหละ
ตัวลันสังคมไทยเลยแหละที่ขับเคลื่อนเรื่องราวในวงการบันเทิง
ในรอบปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยมาฝากกัน
เริ่มจากเราขอพูดถึงวงการบันเทิงของเราดูก่อนเนาะ

เทรนด์ตลอดเลยวันเกิดใครอะไรยังไงเนี่ยขึ้นแล้ว

ที่วันนี้หลายคนเขาพูดถึงกันเยอะที่สุด
แล้วก็ทุกคนรอคอยในซีซั่นสองคือ

คนก็พูดถึงกันอยู่ว่าเฮ้ยเมื่อไหร่ซีซั่นสองจะมากัน

สิ่งหนึ่งที่ตอนนี้กำลังมาแรงจริงแล้วหลายคนจับตามอง

คนชอบดูซีรีส์จีนเยอะไม่แพ้เกาหลี

แล้วก็มีวิววิวไทยแลนด์
วิวเนี่ยมิ้นโหลดติดเครื่องมาเหมือนกันไปดูซีรีส์เกาหลี

ต้องยอมรับวิวก็มีคนพูดถึง

ต้องยอมรับผลิตบุคคลดารา
จิ้นนะคู่จิ้นเขาเยอะแยะมากมาย

เราจะเห็นว่าเมื่อก่อนสมัยเด็กเราอาจจะต้องไปซื้ออัลบั้ม

ก็จะมีคนติดตามกันเยอะพอสมควรนะฮะ

ที่เขาบอกว่ามีศิลปินสามชาวไทยที่ควรพูดถึงทวิต
มีคนทวิตถึงมากที่สุดบนทวิตเตอร์

แต่สามคนนี้แหละคืออันดับที่คนพูดถึงเยอะที่สุด

มีจัดรายการวิทยุนี่มาทุกเช้าเทรนดทวิตเตอร์สามท่านนี้

ครับผมโดยเราบรรดาแม่นุษย์ของพี่เป๊กของเราเนี่ย

นะฮะทวิตกันสุดฤทธิ์เลยทีเดียว

เหมือนมินว่ามันเป็นช่องทางในการเหมือนส่งส่งเรื่องราวข้อมูลอะไรอย่างนี้

เช้านี้พี่เป๊กทำอะไรอัปเดตให้อะไรอย่างนี้ประมาณนั้น
แล้วพวกศิลปินเองเขาก็เล่นกันเยอะนะคะ
คนก็แฟนคลับอะไรอย่างนี้เขาก็เข้าไปตามกันในนั้นเหมือนกัน

แล้วปลาสลิดอร้อยนะของแฟนคลับของพี่เป๊กเขา

ไหนพูดถึงเรื่องของขายแล้วมีของมาขายค่ะคุณผู้ชม

เตรียมเงินเอาไว้หนึ่งร้อยล้านบาทดีไหมคะพี่เช้า

ถ่ายได้จริงใช่ไหมหลังเจอกันบ่อยเนาะ
ขายได้จริงคือบางคนซื้อเขาก็ซื้อจริงอันนี้แล้วแต่เลย
คือมีผู้หญิงคนนึงนะคะเขาไปเที่ยวทะเล
เขาบอกว่าไปที่หาดตะโละกาโปค่ะที่ปัตตานี
ผู้หญิงคนนี้ชื่อคุณอัญมณีแหมแค่ชื่อเขาเนี่ยเห็นไหม

อำพันธ์ทะเลสามสิบกิโลกรัม

คือเขาบอกว่าที่หาดตะโลกาโปเนี่ยคนไม่ค่อยเยอะ
แล้วเขาก็ไปเที่ยวคือสามีพาไปเที่ยวกับลูก
แล้วเขาก็เห็นเอ๊ะหน้าตามันเหมือนเห็นในข่าว
ที่เขาเรียกว่าอำพันธ์ทะเลแล้วกลิ่นมันชัดเจนมาก

แล้วส่งไปให้สถาบันศูนย์วิจัยวิทยาศาสตร์
มหาวิทยาลัยสงขลานครินวิทยาเขตปัตตานีตรวจสอบ

เป็นอำพันธ์ทะเลจริงนะคะ
ซึ่งจริงอำพันธ์ทะเลเนี่ยเขาบอกว่า
มันก็คือสารประกอบอินซีที่ลักษณะคล้ายกับอำพันธ์ที่เป็นอัญมณี

บอกว่าเป็นผลผลิตเป็นผลิตผลแล้วกันนะ
จากสัตว์ทะเลขนาดใหญ่ก็คือวาน
ลักษณะเด่นคือมีกลิ่นหอม
ก็คืออ้วกวานใช่ไหมหรือคนละอันกันน้อง

แต่เขาบอกว่าก็กลิ่นนี่แล้วแต่นะ
แล้วแต่คนจะแบบว่าบอกว่าหอมหรือว่าฉุนหรือเหม็น
บางคนก็บอกว่าเป็นอึวานค่ะ

ใช่เขาก็เลยใช้คำว่าผลิตผลไงคะ

ชายหาดอะไรแต่ ทีนี้เนี่ยโอ้ นี่โชคดีมาก
คือเขาบอกว่าราคามันก่อนหน้านี้ถ้าเราจำได้นะ
เขาจะเจอแค่อันเล็กก็ราคาเป็นแบบห้าล้าน
ราคาเลยหนึ่งร้อยล้านบาทช่วยฟังคำขายของเขาหน่อยนะคะเขาบอกว่าเขามี
ความตั้งใจนะที่ตั้งราคานี้ไว้ หนึ่งร้อยล้านบาทเนี่ยถ้าขายได้เขาจะแบ่งเงินเป็นสามส่วน ส่วนที่หนึ่งจะเอาไปช่วยงานศาสนาเพราะ ว่าณวินาที อืม อ่าฮะ อืม อ่าฮะเออ
ที่เห็นอำพันธ์ทะเลเขาคิดแล้วว่าเออถ้าขายแล้วได้เงินจะเอามาช่วยงานศาสนาก่อน สอง ครับ

และสามจะเอามาแบ่งให้ญาติพี่น้องแล้วก็เลี้ยงดูลูกอีกสามคน

เพราะฉะนั้นใครสนใจอยากจะได้อำพันธ์ทะเล

อะเผื่อใครรู้จักหรือใครสนใจหรือใครจะซื้อแล้วไปขายต่อหรืออะไรก็แล้วแต่

ศูนย์ เก้า แปด สี่ หนึ่ง
สองสี่แปดเจ็ด หนึ่งร้อยล้านบาท สามสิบ กิโลกรัม
ครับพี่นึกว่าพี่ต้องมานั่งขายของอีกแล้วไม่ใช่ใช่ไหมจ๊ะ

ทุกวันนี้เขาทำเป็นตากแดดแล้วนะปลาแดดเดียว

แบบแผนโบราณจีนใช่ไหมคะเรื่อง

ก็จะเห็นแบบม้าน้ำขายเป็นกิโลกิโลกิโลเลยนะ
ครับผมม้าน้ำเกี่ยวกับเรื่องสมรรถภาพทางเพศ ใช่ครับอ่าฮะคนที่มีลูกยาก อ๋อเหรอ
ประมาณนี้เขาก็จะ แต่ทุกวันนี้คือเอาง่ายๆคือไม่รู้ใครจะเข้ามาซื้อ ก็มีก็มีแหล่งตลาดของจีน อย่างอ้วกวานนี่มีคนซื้อจริงๆใช่ไหม มีคนซื้อแต่ว่ามันร้อยล้านเนี่ยอาจจะเยอะนะอาจจะต้องเป็นบริษัทใหญ่หรือว่าอาจจะต้องแบบ ถูกต้องอาจจะแบ่งขายเป็นสามส่วนพี่ชาวว่า แบ่งขาย แต่ก่อนหน้านี้ที่เขาเจอเจอเจอกันเขาขายได้หรือเปล่าคนต้องดูข่าวย้อนหลังเพราะว่าข่าวนำเสนอแต่ตอน

อยู่อะไรนะในหอยเยอะ ไข่ไมโลป่ะ
เมโลไข่มุกไข่มุกสีส้ม ใช่ไหมอุ้ยตอนนั้นหอยหอยจากโลละสิบยี่สิบบาทขึ้นเป็นโลละเป็นพันๆนั้น หามุก มุกเมโล ครับ

คนเขาทำขึ้นมาเองอย่างนี้ของปลอมเยอะ

แต่ว่าน่าจะขายได้แต่ว่าตลาดค่อนข้างแคบ

นี่ประมูลสูงสุดจบที่ยี่สิบสามล้านของไทยอะนะ

คิดว่าอันไหนง่ายกว่ากัน คุณผู้ชมส่งข้อความมานะครับผมนะ ฮะ อันนี้ น่าเอาไปถาม
บนถนนครับพร้อมระบุแคปชั่นว่าเป็นเหตุทะเลาะ

แท็กยังไม่ทราบรายละเอียดเช่นกันชัด

นี่ครับผม มีชายเสื้อฟ้ากับชายเสื้อเทาครับซึ่งทั้งสองเป็นนักปั่นจักรยานนะฮะ นี่ฮะ
ส่วนอีกคนเป็นชายสวมเสื้อยืดลายขาวดำในมือเนี่ยมีอาวุธปืนอยู่ครับ
ต่อมาชายเสื้อเทาเข้าไปแย่งอาวุธปืนจากชายเสื้อลายขาวดำนะครับ
ก่อนที่จะมีพลเมืองดีเนี่ยแจ้งเจ้าที่ตำรวจเข้ามาระงับเหตุนั่นเอง
ล่าสุดครับนายหนึ่งนะผู้ก่อเหตุเนี่ย
เห็นเหตุการณ์นะครับเปิดเผยว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ตนเห็นรถจักรยานยนต์ปั่นอยู่บนถนนมุ่งหน้าไปทางอำเภอดอนตาล
ต่อมาเนี่ยได้ยินเสียงรถยนต์บีบแต่ครับจากนั้นเนี่ยจักรยานก็จอดครับ
ส่วนรถยนต์ก็จอดตามเช่นกันฮะแล้วคนขับก็เดินลงมาอ่า
หาคนปั่นจักรยานนะครับแล้วก็เกิดการโต้เถียงขึ้นนะฮะ
ซึ่งตนสังเกตว่าในมือของคนขับรถยนต์เนี่ยมีอาวุธคล้ายปืนสักพักเนี่ย
ก็มีการแย่งปืนกันเกิดขึ้นนะครับด้านเจ้าที่ตำรวจสภเมืองมุกดาหารกล่าวว่า
ได้รับแจ้งนะฮะคนทะเลาะกันแล้วก็จึงเข้าไประงับเหตุนะครับ
พบนายอนันตศักดิ์นะครับซึ่งเป็นคนขับรถยนต์เนี่ย
กำลังทะเลาะวิวาทกับคู่กรณีต่อมาทราบว่าเป็นตำรวจเหมือนกันฮะ
โดยหลังเกิดเหตุเนี่ยคนปั่นจักรยานเนี่ย
มอบอาวุธปืนสั้นขนาดจุดสองสองจำนวนหนึ่งกระบอก
ให้กับเจ้าที่ตำรวจนะฮะและให้การว่าแย่งมาจากนายอนันตศักดิ์นะครับ
จากการสอบถามนายนันทศักดิ์ยอมรับว่าอาวุธปืนดังกล่าวเป็นของเจ้าตัวจริงๆนะครับ
จึงทำการตรวจยึดแล้วก็นำตัวนายนันตศักดิ์เนี่ยมาสอบปากคำเพิ่มเติมที่
สพเมืองมุกดาหารนั่นเองนะครับพร้อมกับแจ้งข้อเก่าหา
และยึดอาวุธปืนของกลางไว้ตรวจสอบนะครับและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ส่วนเรื่องทะเลาะวิวาสทั้งสองตกลงกันได้ครับผมนะฮะ
ก็เคลียร์กันไป happy ending นะครับผม นะฮะ อะอันนี้ข้อคิดจากเรื่องนี้คือ
ถ้าคุณควักปืนออกมา ต่อให้ไม่ยิงก็ผิดแล้วนะคะ ถูก ใช่ครับ
แค่คุณพกปืนไปไหนมาไหนก็ผิดแล้วนะคะ ถูกต้องและอีกฝั่งเป็นตำรวจด้วย
เป็นทหารป่ะคะ ทหาร เออ อ่าเป็นทหารตำรวจนะฮะ อืม
เพราะฉะนั้นก็ใจเย็นนะครับในการใช้รถใช้ถนนนะฮะ
ที่สำคัญลองสังเกตดูตอนนี้เนี่ยคนพกปืนง่ายมากเลย
ซื้อกันออนไลน์เยอะแยะไปหมดเลยอันนี้น่ากลัวนะคะ ครับผมนะฮะ
ใจเย็นในการใช้ถนนแล้วกันนะครับ ค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้ก็จริงจริงแล้ว
หลายคนติดตามทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์เลยมีการจากไปของสองท่านที่
เรียกได้ว่าเป็นบุคคลสำคัญของวงการบันเทิงท่านหนึ่งก็คือเป็นพ่อของพี่เหมียวปวัณรัฐ
นาคสุริยะเนี่ยแหละนะฮะที่ได้เสียชีวิตไปอีกคนนึงก็คืออาต้อยเศรษฐาอืม
เดี๋ยวเรากลับมาวันนี้คงเป็นวันที่ลดน้ำศพกันพี่น้องชาววงการบันเทิงหลายคนก็
ไปกันเยอะกลับมากันฮะ ช่วงหน้าสักครู่ครับ
แน่นอนวันนี้หลายคนถ้าคุณดูกันเนี่ยจะมีคนร่วมไว้อะไรอาต้อยเศรษฐา
เพราะว่าเราเชื่อว่าถ้าคุณดูทีวีเราเปิดทีวีมา
หลายท่านก็จะโตมากับอาต้อยเศรษฐา นะฮะแม้กระทั่งรุ่นใหม่ ถูกต้อง
เนี่ยแหละฮะทำให้เรารู้จักกับเศรษฐาศิระฉายา
ก็หลังจากนั้นปุ๊บพี่ต้อยก็ได้เข้าสู่วงการภาพยนตร์นะฮะก้าวเข้าสู่วงการ
เทิงเต็มตัวมีทั้งผลงานพิธีกรนักแสดงเป็นจำนวนมาก นะครับแล้วก็ยังได้รับบทพระเอก ครับ
ประกบคู่กับนางเอกที่ตอนนั้นดังสุดๆตอนนั้นคือคุณอรัญญานามวงศ์ ครับ ก็เรียกได้ว่ามีลูกสาว คู่ชีวิต ครับ
คือน้องอีฟ พุทธธิดาศิระฉายา นะฮะ อย่างที่บอกว่าอาต้อย ก็เหมือนกับอยู่คู่กับวงการบันเทิงมานานอะ
ในปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองอาต้อยได้ตรวจพบว่าเป็นมะเร็งปอดฮะแล้วก็ได้รับรักษาจากคุณหมอมาโดยตลอด
ช่วงเช้าของวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์อาต้อยจากไปอย่างสงบด้วยวัยเจ็ดสิบเจ็ดปี
ในขณะที่ลูกสาวน้องอีฟก็โพสต์รูปท้องฟ้านะครับอย่างที่บอกกันว่า
ก็เดินทางมารับศพของอาต้อยเศรษฐาหลังจากที่เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งปอด
วัยเจ็ดสิบเจ็ดปีนะฮะไปสวดที่วัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหาร
น้องอีฟเปิดเผยว่าที่ผ่านมาพ่ออยู่ในภาวะประคับประคองมาสักพักหนึ่งแล้ว ครับผม
ไม่คิดว่าจะมาถึงจุดนี้แต่รู้ว่าสภาวะของโรคไม่สามารถรักษาได้แล้ว
พ่อทานไม่ได้เหมือนคนไข้หนักหลายเคส ถ้าหากทานได้หมอก็จะรักษาได้เพิ่มเติม
สภาวะร่างกายแบบนี้ทำให้มีสภาวะแทรกซ้อนเพิ่มเติมขึ้นมา
ทุกอย่างเกิดขึ้นในเวลาอันสั้นมากซึ่งพ่อเข้าออกโรงพยาบาลหลายรอบ
ต้องดูระหว่างโรงพยาบาลกับบ้านหากมีอะไรที่ไม่สบายตัวไม่สบายใจ
ก็กลับมานอนสักช่วงแล้วก็กลับมาบ้านใหม่จริงคือเอาส่งไปโรงพยาบาลแป๊บนึง
เขากลับมาบ้านใหม่ ไม่มีสัญญาณอะไรฮะแต่หมอก็เคยพูดว่า
อาจจะไม่ใช่ทุกครั้งนะที่เราจะสามารถทำให้พ่อดีขึ้นได้
มันอาจจะทรงสุดแต่เราเนี่ยก็ไม่เคยมีประสบการณ์
เราก็คุยกันเพียงแต่ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ไปดูบรรยากาศที่ วัดเทพศิรินนะครับ
น้องวงการบันเทิงก็มากันเยอะ ร่วมไว้อะไร
อย่างที่บอกกัน นี่นะฮะ น่าจะทุกรุ่นทุกเพศทุกวัย ได้มากใช่ครับ

พี่เช้าจำได้ว่าต้อนอาต้อยนี่ก็คือ
เป็นพิธีกรมาตามนัดตอนนั้นสนุกมากฮะ
แล้วก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก

ก็จะเห็นเศรษฐานี่แหละ นะครับผม
นะครับขอแสดงความเสียใจจากสุดซึ้งจริงจริงครับนะฮะ
ขอให้ต้อยไปสู่พบภูมิที่ดีนะครับ
อีกหนึ่งท่านก็คือสิ้นนะครับผมนะฮะ

ก็คือคุณพ่อของพี่เหมียวประวันรัฐ

ติดโควิดแล้วก็เชื้อลงปอดนั่นเองนะครับ
ซึ่งอาธรรมรัฐเนี่ยนะครับผมนะฮะ

แล้วก็เป็นนักภาคผู้ทรงอิทธิพลนะครับ
ใครที่เคยได้ยินเสียงของอาเนี่ย

เป็นการภาคที่เก่งมาก
แล้วก็เป็นการภาคในสไตล์ของตัวเองนะครับผม
และผลงานที่ผ่านมาเป็นที่น่าจดจำเนี่ย
ก็คือเป็นพิธีกรรายการนาทีทอง
แล้วก็รายการประตูดวงนะฮะ

หลายต่อหลายคนเนี่ยจำภาพที่เปิดประตูเข้าไป

ห้อหุงข้าวเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า

เป็นพิธีกรในยุคนั้นนั่นเองนะครับ

ตอนนี้สิริอายุได้ แปดสิบแปด ปี
เสียชีวิตในวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์นะครับ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเอง

พิธีกรรายการนาทีทองและประตูดวง

จากการเป็นพิธีกรโทรทัศน์ยอดเยี่ยม

กับครอบครัวนาคสุริยะด้วยนะครับ ค่ะ
ขอพี่เหมียวจ๋าขอแสดงความเสียใจด้วยเนาะ

เซวาคุณสามารถหาซื้อได้ที่

อีเลเว่น เนาะมันขวดเล็กๆที่คนถามหาเยอะเหลือเกิน โห

ตอนนี้รุ่นแบบมาร์คหมดจริงใจเย็น อย่างเงี้ยหมดเหรอหมด

มาเต็มเหมือนกันนะ มา มาอะไรนะ

ช่วงนี้โทรศัพท์เบานิดนึงนะ
เจอพวกเซวงเซวามาเต็มตลอด

วงการบันเทิงที่ตอนนี้ติดโควิดเพิ่มนะครับ

ไม่รอดฮะแจ้งข่าวติดเชื้อโควิดสิบเก้าขออภัยทุกคนที่พบปะ
เชื้อโควิด สิบเก้า ของคนในวงการบันเทิงเช่นเดียวกับพี่หน่อยบุษ
กรครับที่ออกมาชี้แจงว่าในที่สุดแล้วเนี่ยแม่ก็ไม่รอด
เมื่อวานมีผลมีอาการฮะเลยตรวจ เอ ที เค ผลออกมาสองขีดเทสสองอันนะครับขึ้นทั้งสองอันนะฮะขออภัยทุกท่านที่ได้พบปะมาณที่นี้ด้วยรวมถึงน้องบูมสุภาพรนะครับก็ได้โพสต์รูปภาพพร้อมเขียนข้อความว่าพบเชื้อนะคะอยากให้ทุกท่านได้ที่ได้ใกล้ชิดเนี่ยคอยเฝ้าระวังนะคะมันใกล้ตัวมากๆตอนนี้เนี่ยได้เข้าสู่กระบวนการรักษาเป็นที่เรียบร้อย
ออกมาประกาศว่าน้องเตเตธนันนะครับโอมกิจกิจทิเมธนะครับ
ซึ่งแพทย์จากโรงพยาบาลก็มีการประเมินอาการว่าเป็นผู้ป่วยสีเขียว
จึงทำการแยกการกักตัวรักษานะครับทั้งนี้สมาชิกวงที่เหลือเนี่ย
ก็คือเสงนะฮะวิสรุธนะครับผลตรวจจากโรงพยาบาลออกมาเป็นลบครับ
แต่อย่างไรก็ยังคงต้องปฏิบัติตัวตามมาตรการเฝ้าระวังต่อไป
แต่ผลออกมาเป็นลบเช่นเดียวกันนะครับ

เราต้องสู้ ต้องสู้ดิมด ซีซั่นห้าแล้ว แหมแต่ ซีซั่นห้าแล้วถ้ามันจะเป็นก็ไม่รู้ยังไงแล้วล่ะ ไปแล้วครับ ใช่
สวัสดีฮะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สวัสดีมากครับ สดกว่าไทย เพิ่มเวลา